เริ่มกันที่ฟุตบอลถ้วยของยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ เกมนี้มีประตูเดียวเกิดขึ้นนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อาซาโดนฟิลโจนทำฟาวล์ค่ะ
ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษ แล้วก็เป็นอาซาที่ลุกขึ้นมายิง
ให้เชลซีชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรก
ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ถือเป็นแชมป์สมัยที่